คำว่าเพื่อนนั้นมีความหมาย
มีตรภาพดีมีให้เห็นค่ะ
พี่แอนทองประสมกับดีเจเอกกี้แล้วก็พี่อ้นศรีพันธ์ไงคะ
มาเยี่ยมเยี่ยนกันถึงกองถ่ายมาซ้ำโทษโทษโทษ
ปลอบใจเพื่อนแอนทองที่งานเข้าหายไปเป็นล้าน
เพื่อน เพื่อนเขามาเซอร์ไพรส์เพื่อนนะจ๊ะ

นี่มาเพราะว่าจริงๆต้องนัดใครแถวนี้มาหรือเปล่า
ไม่มาหาจริง มาหาน้องนายหรือมาหายาย

ไม่รู้จะมายืมเงินอะไรหรือเปล่าไม่มีให้ ไม่มีให้แล้วหมด ไม่มีให้
ไม่มีให้แล้วหมด ไม่หมด หมดแล้ว
ตู้ อีกครึ่งตู้ ยังมีจ้ะ หมดครึ่งตู้หมด ตู้หมดตู้ โถโถโถโถโถ เห็นใจพี่แอนจริงๆค่ะ
ถึงโดนไปหมดตู้แต่เราก็ยังสู้
แต่ก็มีเพื่อนมาฮิวใจเพิ่มความสดใสได้บ้าง
ก็ถือว่าฟาดเคราะห์นะคะ ต่อแต่เนี้ยมีแต่เรื่องดีๆแน่นอนค่ะ
เจาะแจ๊